คุณผู้ชมครับผู้หญิงคนนี้ขี่จักรยานยนต์ย้อนสอน
แล้วไปตก ไปตกท่อที่ไซส์งานก่อสร้าง
มองลงไปนั่นหกเมตรอะ เป็นอะไรไหมอะ โอ้โหสูงมาก
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นครับตีหนึ่งสิบห้านาทีขออภัยตีหนึ่งห้าสิบนาที
เมื่อคืนที่ผ่านมาครับ ที่ถนนรัชดาภิเษกท่าพระ
ก่อนถึงซอยรัชดาท่าพระเจ็ดทับหนึ่งที่เกิดเหตุเป็นถนนสี่เลนครับ
มีการนำไม้กั้นแล้วก็แบรีเออร์พลาสติกมากั้นไว้แล้วนะถนนฝั่งซ้าย
ที่ติดริมทางเท้าเนื่องจากผู้รับเหมาก่อสร้าง
อยู่ระหว่างตรวจสอบระบบท่อประปาของการประปานครหลวง
บริเวณพื้นถนนนะครับก็มีการเปิดฝาท่อคอนกรีตออกเป็นฝาท่อขนาดใหญ่
เปิดออกทั้งหมดเพื่อให้คนงานลงไปทำงานในนี้
มีคนนอนเจ็บอยู่ข้างล่างชื่อนางกรยานียงยิ่งพงพันธ์
อายุห้าสิบห้าเธอนอนหงายอยู่ในสภาพเนื้อตัวเลอะโครนไปหมด
ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ครับ
ครับผูกติดกับสายสลิงแบบนี้นะครับ
แล้วก็หย่อนลงไป ไปรับตัวเธอขึ้นมา อืม
จากก้นบ่อลึกหกเมตรใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมง
นี่ครับตอนกลางวันเป็นแบบนี้ เนี่ยฮะตอนกลางคืนเขาก็เปิดทำงานกัน
ค่ะ นะฮะล่าสุดครับผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่า
ท่อดังกล่าวเนี่ยถูกปิดฝาอยู่ในสภาพแบบเมื่อสักครู่แล้ว
เราได้พูดคุยกับป้านวลซึ่งเห็นเหตุการณ์นะครับเล่าบอกว่า
โอ้จุดนี้เป็นบ่องานก่อสร้างเขา
เป็นงานบ่องานก่อสร้างสาธารณูปโภคลงใต้ดิน
ทุกวันช่วงสี่ทุ่มเขาจะมาเปิดบ่อกัน
ช่างจะมาเปิดบ่อแล้วลงไปทำงานตีสี่ก็จะปิดให้รถวิ่งได้

มีรถจักรยายนขี่ย้อนสอนฝ่ากลวยที่เจ้าหน้าที่ตั้งเตือนเอาไว้

ป้านวลยังเล่าต่อนะว่าตอนปฏิบัติงานของช่างทั้งหลายเนี่ย
ก็มีบารีเออร์มีกลวยมีไฟเตือนชัดเจน
แล้วตั้งแต่เขาทำตรงนี้กันมาเกือบปี
ยังไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยนะนี่แหละครั้งแรกครับ

มันย้อนสอนมันคือเขาย้อนทางด้านนู้นมา
ลักษณะที่เอาขึ้นมาตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่ามีอาการมึนเมาอะไรหรือเปล่า
นี้เราไม่ทราบเพราะว่ามันขึ้นปุ๊บมันก็รีบเขาก็รีบขึ้นไปเลยใช่ไหม

ท่อที่เห็นเนี่ยมันลึกมากไหมพี่
ก็ลึกนะเพราะน่าจะประมาณสามเมตรได้มั้ง
ก็ซ่อมทุกคืนเพราะเขาทำงานทุกคืน

ใช่ค่ะเขาทำงานวางท่อใต้ดิน
ของพี่คือแสงสว่างมันเพียงพอไหมหรือ พอพอ

ที่ตั้งนี่มันคือคนทั่วไปสามารถมองเห็นแล้วก็ปลอดภัยต่อกัน